สวัสดีครับกีฬาในช่วงเย็นวันนี้พูดถึงเรื่องของฟุตบอลไทย
หลังจากที่จบการแข่งขันนะครับพักโปรแกรมทีมชาติ
ก็กลับมาเตะกันต่อเนื่องศุกร์เสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมา
มันก็มีผลการแข่งขันที่อาจจะไม่น่าพอใจแล้วนำมา
ซึ่งการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญหรือเปล่าผมไม่แน่ใจ

ต้องการให้ผู้ตัดสินเกิดการพัฒนาแบบจริงจังครับ

นอกเหนือจากตำแหน่งผู้จัดการทีมบอลหญิงก็นี่แหละครับทำฟุตบอลไทยลีกให้การท่าเรือกลับมาเป็นทีมใหญ่ได้อีกครั้งหนึ่ง
เดินทางไปยื่นหนังสือร้องเรียนการทำหน้าที่ของผู้ตัดสินนะครับพิชิต ณ สุวรรณจากเกมที่ท่าเรือเนี่ยบุกไปแพ้สุโขทัยหนึ่งต่อสาม
ก็นับเป็นครั้งแรกที่มาดามแป้งเดินทางมายื่นหนังสือด้วยตัวเองครับแล้วก็มีเจ้าหน้าที่ของฝ่ายกฎหมายสมาคมรับเรื่องไว้
ประธานสโมสรการท่าเรือบอกว่าสโมสรยื่นเรื่องประท้วงผู้ตัดสินภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมงตามกฎการแข่งขัน
แล้วก็มีการยื่นหนังสือพร้อมกับคลิปหลักฐานร้องเรียนการทำหน้าที่จังหวะทั้งหมดในเกมที่มีปัญหานะครับ
แต่ทำเพื่อกระตุ้นให้วงการผู้ตัดสินเกิดการพัฒนาแบบจริงจัง
ต่อจากนี้ครับสิ่งที่มาดามแป้งอยากจะฝากไว้ให้กับสมาคมเร่งในการดำเนินการคือ
การเรียกประชุมสโมสรอย่างเร่งด่วนเพื่อหาแนวทางในการพัฒนาผู้ตัดสิน
เพราะว่าอย่างที่เห็นจากการถ่ายทอดสด มาตรฐานของพุทธศิลปถดถอยลง
แล้วก็อยากให้ฟุตบอลไทยนั้นก้าวหน้าไปส่วนความเห็นที่ว่าความผิดพลาดที่เกิดขึ้น
มีเบื้องลึกเกี่ยวกับอะไรหรือไม่นั้นมาดามแป้งเชื่อว่าน่าจะเป็นความผิดพลาดของตัวผู้ตัดสินมากกว่าครับ
ทีนี้เรามองว่าเรื่องไม่รับคำตัดสินเป็นไปไม่ได้ต้องรับอยู่แล้ว
แต่ว่ามันถึงเวลาหรือยังที่เราจะต้องออกมาจากความหวาดกลัว
และเราจะต้องมองไปในทางทางแก้ไขในทางพัฒนาด้วยกันร่วมมือร่วมใจกัน
และแป้งเชื่อว่าสื่อมวลชนกีฬาทุกท่าน พร้อมที่จะยืนเคียงข้างแฟนบอลไทย
และพร้อมที่จะช่วยพัฒนาฟุตบอลไทยไปด้วยกัน
เป็นความจำเป็นที่แป้งต้องไปสนามเวลาเจอหน้ากรรมการเนี่ยแป้งจะ
แล้วแป้งจะยกมือไหว้ อันนี้เรื่องจริงนะแล้วบอกว่า ขอความยุติธรรมนะคะ ทีมพี่ก็ผู้หญิงผู้หญิงผู้หญิงจริงนะทีมนี้มีแต่นอกจากนักเตะและที่เหลือที่ทำทีมเป็นผู้หญิงกับตุ๊ดหมดเลย
ใครเคยไปที่การท่าเรือแล้วเห็นบรรดามแป้งทำงานก็จะเห็นอย่างที่บรรดามแป้งพูดจริงๆนะครับ
แต่เป็นทีมงานที่ทำงานจริงจังแล้วก็หวัง
พัฒนาวงการฟุตบอลไทยจริง